วันพรุ่งนี้ที่ผู้ที่มีสิทธิ์จะต้องไปใช้สิทธิ์ลงเสียงประชามติ
และผลที่ออกมากับการลงประชามติของร่างรัฐธรรมนูล
ทำให้นักวิเคราะห์ทางด้านของเศรษฐกิจเขามองว่า
จะส่งผลกระทบกับตลาดหุ้นไทยระยะสั้นเท่านั้นนะครับ
เพราะนักลงทุนนั้นเขามองเรื่องของการลงทุนในโครงการของรัฐบาลมากกว่า
รวมทั้งเขามองข้ามช็อตไปถึงอนาคตแล้ว
เขามองว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นจะเป็นอย่างไร
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
ดัชนีตลาดหุ้นไทยที่ปรับลดลงอย่างต่อเนื่องในสัปดาห์นี้
จากแรงเทขายหุ้นของนักลงทุนสถาบันและรายย่อยในประเทศ
เป็นผลจากความกังวลว่าผลประชามติจะออกมาไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
ขณะเดียวกันนักลงทุนต่างชาติเริ่มชะลอการลงทุน
สะท้อนจากเม็ดเงินที่ไหลเข้าในตลาดหุ้นไทยแผ่วลง

ที่มีเม็ดเงินต่างชาติไหลเข้ามาในตลาดหุ้นไทยและภูมิภาคเอเชียกว่า หกหมื่น ล้านบาท
นักวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยประเมินว่า
แรงซื้อของนักลงทุนจะกลับเข้ามาในตลาดหุ้นไทยอีกครั้ง ไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านบาท
หากประชาชนส่วนใหญ่รับร่างรัฐธรรมนูญ
แต่หากไม่รับจะมีผลต่อตลาดหุ้นเพียงแค่ระยะสั้นเท่านั้น

เพราะนักลงทุนให้น้ำหนักกับการลงทุนโครงการขนาดใหญ่
และการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อย
ตามที่รัฐบาลประกาศไว้
รับร่าง ถามว่า จะเกิดแรงขายเยอะไหมในตลาดหุ้นผมคิดว่าไม่เยอะเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาเนี่ยไม่ได้มีการไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะรับข่าวว่าจะรับหรือไม่รับร่างนะไม่เกี่ยวกันเพราะฉะนั้นการรับหรือไม่รับร่างไม่ได้มีผลทำให้นักลงทุนต่างประเทศกลุ่มนี้ที่เข้ามา
ขายหุ้นหรือซื้อหุ้นเพิ่ม ปัจจัยพื้นฐานเศรษฐกิจไทยที่ยังแข็งแกร่ง และมีแนวโน้มฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง จากการเร่งลงทุนในโครงการของรัฐ
โดยคาดว่าช่วงปลายปีนี้จะมีการเซ็นสัญญาหลายโครงการ เม็ดเงินลงทุนไม่ต่ำกว่า สองแสน ล้านบาท
ขณะที่กำลังซื้อน่าจะกลับมาฟื้นตัวได้ดี ทั้งหมดนี้มีผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนมากกว่าผลการลงประชามติ
โดยผู้จัดการกองทุนบลจวันประเมินว่าหากไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
ดัชนีตลาดหุ้นไทยจะปรับลดลงประมาณ สามสิบ จุด หรือร้อยละสอง อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จุด
แต่หากรับร่างรัฐธรรมนูญ ดัชนีตลาดหุ้นไทยจะยืนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้
นะครับไม่ว่าจะ yes หรือ no นะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยในที่สุดนะครับเราก็ก็ก็จะเข้าสู่โหมดเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็น positive sentiment อยู่แล้วนะครับในการที่จะโหวต no เนี่ยเราอาจอาจจะเห็นตลาดเนี่ยปรับตัวลดลงมาได้บ้างนะครับระดับ index เราคิดว่าไม่น่าลึกกว่านี้นะครับอย่างช่วงในสองวันนี้ก็มีความกังวลมาบ้างแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดก็ปรับลดลงมาบ้างแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะลดลงไปได้อีกสามสิบจุดนะครับหรือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จุด
แม้ผลจากประชามติจะกระทบต่อตลาดหุ้นไทยเพียงแค่ระยะสั้น
แต่นักวิเคราะห์ก็เตือนให้ระมัดระวังการลงทุน จากราคาหุ้นที่ปรับขึ้นแรง
ซึ่งต้องติดตามปัจจัยเสี่ยงจากต่างประเทศ ทั้
ผลจากการเจรจาสหภาพยุโรปและอังกฤษ จึงแนะนำให้เลือกลงทุนในหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานที่ดี สิริภักดิ์ กมลไตรตึงตรีคูณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน